ยืนยันนะครับว่าในเกมนัดที่ สาม แล้วก็นัดที่ สี่ ของเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในรอบนี้โซนเอเชียนั้น
จะยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับจากชุดที่ลงเล่นในเกมนัดแรกแล้วก็เกมนัดที่สองนั้นแพ้มา
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยครับยืนยันว่าผู้เล่นที่จะลงทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียกลุ่ม บี นัดที่ สาม และ สี่ ที่จะบุกไปเยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ หก ตุลาคม และอิรักวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
จะยังคงยึดผู้เล่นชุดเดิมเป็นหลักครับเนื่องจากทุกคนได้ฝึกซ้อมร่วมกันและเข้าใจถึงแท็กติกเป็นอย่างดี
แต่ต้องดูอีกครั้งนะครับว่าจะมีใครบาดเจ็บและต้องหาคนมาทดแทนหรือไม่
แต่คนที่ต้องเรียกมาแทนอย่างแน่นอนก็คือประกิจดีพร้อมนะครับที่ติดโทษแบนจากการรับใบเหลืองสองใบในเกมที่แพ้กับญี่ปุ่น
ซึ่งกำลังพิจารณาหาคนที่เหมาะสมอยู่ครับ